ไปดูกันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลัก
พุ่งลงร่องกลางถนนชนต้นไม้ค่ะทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารสามคนกระเด็นออกจากตัวรถ
ทำให้เสียชีวิตไปหนึ่งศพบาดเจ็บอีกสองคน
ติดตามอุบัติเหตุนี้พร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์จากรายงานกันค่ะ
ผู้ภัยเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุบนถนนเพชรเกษมในพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด
ตำบลหนองตาแต้มอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สองร้อยสี่สิบหก
พบรถกระบะสีเทาหงายท้องล้อชี้ฟ้าพังยับเยินเศษชิ้นส่วนกระจัดกระจาย
คนขับและผู้โดยสารสามคนกระเด็นออกมาจากตัวรถอยู่ร่องกลางถนนพบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพและบาดเจ็บอีกสองคน
ซึ่งเป็นชายทั้งหมด ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะขับมาตามถนนเพชรเกษมขาล่องใต้
พอมาถึงจุดเกิดเหตุ รถเสียหลักตกร่องกลางถนน ชนกับต้นไม้สามต้น แล้วถลายไปอีกหลายสิบเมตรก่อนจะพลิกคว่ำ น้องค่ะน้องเล่าให้ฟังว่ามัน
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกเสียหลักตกร่องกลางถนนแล้วพลิกตะแคง
บนถนนมิตรภาพสายบายพาสในพื้นที่ตะบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่อง
ทำให้สินค้าที่บรรทุกมาตกเกลื่อนถนน
ก่อนเกิดเหตุนายทวีสุขใสอายุยี่สิบเจ็ดปี

จังหวะที่เร่งเครื่องแซงรถคันหน้า
มีอาการวูบหลับทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น

ขับมายังไง เอ่อที่แรกแซงสิบล้อมา

มีเพียงอาการเคล็ดขัดยอกเพียงเล็กน้อย
เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายรถบรรทุกออกจากจุดเกิดเหตุ

รถตู้พุ่งชนด้านซ้ายของรถฮอนด้าสีขาว

ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ทำให้รถฮอนด้าสีขาวพลิกตะแคงข้างได้รับความเสียหาย
หญิงวัยสามสิบเอ็ดปีคนขับได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกาย
ปวดที่คอและหลังกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ห่างออกไปเล็กน้อยพบรถตู้สีขาว
ชนอัดติดกับต้นไม้สภาพรถพังเสียหาย
คนขับอ้างว่าพอมาถึงแยกจุดเกิดเหตุ
รถของคู่กรณีตัดหน้ากระชันชิด
จึงเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง